เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นข่าวช็อกใจแฟนคลับอยู่เหมือนกันค่ะ
ที่วงการบันเทิงได้สูญเสียนักร้องอีกหนึ่งคนคุณภาพไปเช่นกันนะคะ
กับเจ้าของเพลงดังห้องนอนนั่นเองค่ะ
เจ้าของเพลงดังห้องนอนที่มียอดวิวมากกว่า สามร้อยห้าสิบหก ล้านครั้งนะคะ
เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วแต่ว่าจากการสืบสวนสอบสวนยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าจะมีการรดน้ำศพที่วัดท่าเคียนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เวลาประมาณบ่ายโมงตรงวันนี้นะคะ
เขามักจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการที่ไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ปัญหาชีวิตรุมร้าวต่างอยากจะฆ่าตัวตายเป็นสิบสิบรอบเขาบอกอย่างนั้น
อย่างหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่าโรคซึมเศร้าคือก้าวข้ามผ่านไปได้
ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะคะเขาบอกอย่างนั้นว่า
ครั้งหนึ่งเคยคิดกระโดดห้างลงมาด้วย
อยากจะกินยานอนหลับไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้
เพราะว่าเครียดหาคนปรึกษาไม่ได้
ซึ่งเราเองก็ไม่ได้รู้นะคะว่าปัญหาหลักในชีวิตเขามีอะไร
คือถ้าดูเผินไม่รู้เลยว่าเขามีปัญหาในชีวิต

ออกกำลังกายดูฟุตบอลไปเที่ยวกับเพื่อน
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วก็เพิ่งไปเที่ยวงานเชียงใหญ่เฟสที่เชียงใหม่มาด้วย

แต่นี่แหละค่ะความรู้สึกของคนเรา
บางทีเขามีปัญหาอาจจะเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ได้บอกใคร
เป็นเรื่องที่สังคมแล้วก็ครอบครัวต้องให้ความสนใจ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคนใกล้ตัวคุณมากขึ้นนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ